แต่ว่าจังหวะนี้โดนเอาบอลคืนมาครับโดยโคเมียงจิน
ไหลเข้ามาครับเกาหลีใต้เอาละครับได้บอลซุกฮุนจุนยิง

โอ้โหซุกฮุนจุนครับ
มาเร็วจริงๆครับประตูแรกของเกาหลีใต้

หนึ่งในสามผู้เล่นในลีกของยุโรปที่ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริง
ดูอีกครั้งครับจังหวะพลิกโอ้เข้าขวาแล้วพอลื่นเนี่ยเปิดโอกาส
จริงๆเขาสามารถไปต่อได้แต่ว่าเขายิงเลยครับ
โอ้โหมั่นใจในพละกำลังแล้วก็ระยะนะครับระยะทำการของเขา
ทีมชาติสาธารณรัฐเกาหลี ได้ประตูแรกจากผู้เล่นหมายเลขเก้า ซุกฮุนชุน